พ่อเลี้ยงที่ไปข่มขืนลูกเลี้ยงที่เป็นเด็กหญิงออทิสติกวัยสิบเอ็ดปี
ท่านก็ติดตามความคืบหน้าคดีมาตลอดอยู่แล้ว
วันนี้ก็มีความคืบหน้าของคดีต่อเนื่องนะครับ
วันนี้ตำรวจสพชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
นำตัวนายชัยยุทธ์คงเจริญหรือว่านายเอ็ม
พ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุกระทำชำราวลูกเลี้ยงวัยสิบเอ็ดปี
ไปคุมตัวที่สพชะอำเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็แจ้งสองข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
ก็คือครอบครองยาบ้าจำนวนสิบเมตรครึ่ง

หลังจากถูกจับกลุ่มได้ที่นี่ตอนก่อคดีแล้ว
แล้วตรวจค้นในตัวกับรถจักรยานยนต์เนี่ยเจอยาบ้านะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเพชรบุรี
พอเสร็จคดียาเสพติดที่นี่แล้ว
ทางตำรวจสพกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ก็จะมาอายัดตัวไปทำเดินคดีต่อนะครับ
เพราะว่าที่สมุทรสาครก็คือจุดเกิดเหตุ
ที่พาเด็กหญิงไปกระทำชำราว
นางจินตนาจันบำรุงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดสมุทรสาครบอกถึงอาการของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีว่า

ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยได้ตามปกติ
บอกว่าอยากกลับบ้านอยากไปหาเพื่อน
ตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีที่มีคุณยายกับคุณป้ามาอยู่เป็นเพื่อนเด็กนะครับ
ก็เลยทำให้มีกำลังใจแล้วก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจได้เร็วนะครับ
ทาง

เจ้าหน้าที่บอกว่าคงใช้เวลาอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ ค่ะ

แล้วก็จะออกไปอยู่บ้านพักเด็กและครอบครัวก่อน
หลังจากนั้นต้องประเมินอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเด็กจะสามารถกลับไปอยู่ในความดูแลของยายกับตาที่อ่างทองได้เหมือนเดิมหรือไม่
จะให้นักจิตวิทยากับทีมสหวิชาชีพ
มาช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจเด็กอีกทางหนึ่งด้วย

เดี๋ยวจะประสานเรื่องการหาทุนการศึกษาให้
แล้วก็จะให้ทางพัฒนาสังคมจังหวัดที่อ่างทอง
มาดูแลเรื่องสวัสดิการต่างจากภาครัฐ ที่เด็กกับครอบครัวพึงได้รับให้อีกทางหนึ่งด้วย
เรื่องของคดีความนะครับพันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์ศรีแก้วเอี่ยมภูมิกับการสพกระทุ่มแบนบอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องดำเนินคดีกับนายชัยยุทธ์
เกี่ยวกับเรื่องการอนาจารย์เด็กหลังจากอายัดต่อจากทางสพชะอำเรื่องยาเสพติดนะครับ
แล้วก็จะทำเรื่องของใบประกาศเกียรติคุณจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้นายสมหมายหวาดดวงดีหวาดด้วงดีคนขับรถแท็กซี่พลเมืองดี
วันนั้นที่รีบพาเด็กไปโรงพยาบาลเลยไปส่งโรงพยาบาลกระทุ่มแบน
เดี๋ยวก็จะประกาศเกียรติคุณให้ด้วย
ส่วนแม่ของน้องนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
ก็สภาพจิตใจก็ดีขึ้นนะฮะ
วันนี้ก็ยิ้มได้หลังจากที่ทราบข่าวว่า
ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุข่มขืนลูกสาวตัวเองได้ละ
แล้วก็บอกว่าได้โทรศัพท์พูดคุยกับลูกแล้ว
ก็พบว่าสภาพจิตใจของลูกก็ดีขึ้นนะ

แต่แม่เองก็ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไปก่อน
เพราะว่าก็ยังไม่แข็งแรงดีนะฮะอ่า
ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ ค่ะ
หลายท่านก็ติดตามกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะ